มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ ถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ย
เมื่อวันก่อนมีผู้สมัครสอสอของพรรคเศรษฐกิจใหม่เขาก็ไปยื่นเรื่องกับทางกกตนะคะ
บอกว่าอยากจะให้กรกตยื่นเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูลเพื่อสั่งให้ยุบพักของตัวเอง
ก็คือพักเศรษฐกิจใหม่เพราะว่ามีในทุนชื่อย่อตัวสอเสือ
ไม่ได้เป็นสมาชิกพักแล้วก็มาครอบงำมาบงการภายในพัก
ซึ่งถือว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดตามกฎหมายโทษถึงขั้นยุบพัก
แล้วก็มีรายงานข่าวบอกว่าพักพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วด้วย
แล้วก็มีชื่อของพักเศรษฐกิจใหม่ไปร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อันนี้เป็นกระแสข่าวแล้วคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
คือมันเป็น สองวาระอย่างนี้ฮะคือช่วงสงกรานเนี่ยมีข่าว
เป็นกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงได้แล้ว ใช่
มีเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญด้วยที่ว่าไปจับมืออยู่กับทางซีกเพื่อไทยเนี่ย
เสียงเนี่ยจะมาทางนี้แล้ว ตอนนั้นเศรษฐกิจใหม่ออกเป็นแถลงการ
เพราะเป็นช่วงวันหยุดสงคราน ว่ายังไม่เคยคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอะไรกับพลังประชารัฐเลย
พอเปิดมาหลังสงครานมีคนในพักเศรษฐกิจใหม่เองไปยื่นยุบพักตัวเอง

สู่การถูกยุบพักจริงจะเกิดอะไรขึ้นค่ะนั่นก็หมายความว่า
สอสอของพักเศรษฐกิจใหม่จะได้กี่คนก็แล้วแต่เนี่ย

สามารถย้ายพักได้ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด
ใช่ เพราะว่าสมาชิกภาพการเป็นสอสอเขาไม่ได้หายไปด้วยนี่ ใช่

เศรษฐกิจใหม่ไม่ยอมไปร่วมงานร่วมรัฐบาลกับทางนั้น
ก็เลยถูกยุบพักหรือยังไร
เพื่อจะได้มีจำนวนสอสอเทไปทางนั้น
เนี่ยวันนี้เศรษฐกิจใหม่เลยต้องตั้งโต๊ะแถลง
ใช่ค่ะซึ่งยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเศรษฐกิจใหม่จะได้กี่ที่นั่งนะ

ใช่ไง ถูกต้อง เป็นว่าที่กันหมดตอนนี้
ทีนี้ก็เลยต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ

ฟังเสียงนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่ดูค่ะ
เจนตรงประเด็นนะ ท่านพยายามจะถามให้ถามใหม่

ดีกว่าเดี๋ยวไม่ตรงคำถามที่ผมเตรียมมา จะไปร่วมกับพลังประชา
ชัดเจน ถามว่าผมทวนคำถามนะ ดังๆสิครับ
คำตอบนะฮะ ไม่ร่วง

ผมออกมาแถลงการนะตอนนั้นตอนเย็นแล้วมั้ง
เขามาบอกอดลนทนไม่ได้เดือดร้อนอะไร

ผมก็ต้องออกมาพูดอย่างนี้ว่าไม่ก็คือไม่
คราวนี้ ผมจะพูดช้าๆชัดๆนะ
ผมไม่ได้มีข้อหนึ่งเลยนะ
ผมไม่ได้มีความรังเกียจไม่ถูกโกรธ
ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับพรรคพลังประชารัฐ

ก็เป็นคนรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้อง

แต่ข้อสองที่เขียนมาตั้งแต่ต้น
เพราะว่าอุดมการทางการเมืองมันแตกต่างกัน

ผมก็พูดอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วฮะ
อันที่สามทุกคนก็บอกเปลี่ยน
เปลี่ยนงูเห่าเจรจา
อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ

แต่การตัดสินใจของพรรคคือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่า
อยู่กับฝั่งของเพื่อไทย ฝั่งประชาธิปไตย คนนี้

เนี่ยไทยรัฐยืดสปุ๊บเลย

ช่องสามชัดเจน
เรื่องของการจับมือกับพักพลังประชารัฐก็ชัดเจนว่าไม่นะคะ
แต่เรื่องของในทุนสอเสือเนี่ยนายสุทัศน์ศิวาพิรมรัฐเนี่ย
นายมิ่งขวัญก็บอกว่าเป็นสมาชิกพักอยู่แล้ว
ตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่ได้มามีบทบาทมาบงการอะไรภายในพัก
เรื่องของการดูแลพักเนี่ยเขามีคนที่เขาได้รับมอบหมายอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูเหตุผลที่แท้จริงสำหรับสมาชิกพักที่ไปร้องกรกตให้ยุบพักเนี่ย
เขาต้องการอะไรกันแน่เหตุผลคืออะไรกันแน่
คือเขายื่นยื่นไปเลยว่าเนี่ยชื่อนี้มาครอบงำพัก
เขาบอกว่าสอเสือนี่ก็บอกว่านายสุทัศน์แล้วนี่ไง